ฝ่ายนั้นเขาฟ้องพี่เรื่องประมาทประมาณเนี้ยค่ะ

ที่ใช้คำหยาบอะไรแบบนี้ใช่หรอครับ

ก็คือตอนแรกเนี่ย
เล่า เป็นคร่าวๆนะ
ขอบเขตก็คือว่า เขาเคยฟ้องมา
ให้ขอโทษผ่านสื่อหรือว่าต้องการ ให้ขอโทษ

คดีนี้ก็คือต้องการเงินเรียกร้องเงินเจ็ดล้าน ใช่ตอนแรก
สิบคน และอยู่ในช่วงโควิดพี่เสกยังไม่ได้
เล่นดนตรีได้อยู่แล้วเพราะว่า ปี อืม
หน้าก็ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่า ก็รู้อยู่โควิด

ยืนยันว่าเราก็สู้จนสุด อ่าใครไม่ได้ผิดก็นะคำพิพากษาก็สิบห้ากรกฎาคม สิบห้ากรกฎาคมคือศาลนัด
ค่ะเพราะว่า ศาลจะสั่งยังไงไม่เป็นไรเพราะการเชื่อในความยุติธรรมของศาล ถ้า อืม
จะให้แบบว่าเรารอลงอาญาติดคุกหรือปรับเงินอะไรเงี้ยเราก็จะทำตาม
ไม่คิดว่าจะต้องเสียหายหรือเอาชนะใคร
ศาลเขารับรู้ว่าเราไม่ได้เหี้ยนะอย่างเงี้ยนึกออกปะ แล้วแต่ศาลจะเมตตา
เพราะว่าเราเป็นจำเลยจำเลยเสียเปรียบอยู่แล้ว เราโพสต์ตรงแต่คนอื่นเขาโพสต์อ้อม
แล้วก็เอาให้คนมาสื่อด่าเราแต่เราไม่เอาไม่สนใจไม่อะไรเรื่องพวกเขาเพราะว่า
เพจตัวเองมันก็วุ่นวายพออยู่แล้วอืมอ่าก็เลยแบบไม่แน่
มาด่าการกับเสก ตลอดเวลาตลอดทุกตลอดมาเป็นเดือนๆแล้วอะหลายอืม
เดือนหรอกแต่ว่าพวกการเนี่ยไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเพราะว่า
การยุ่งกับคดีเสกแล้วการเขา มีหน้าที่หลักคือดูแลเสก ครับ
การไม่ใช่ต้องมามานั่งแบบที่จะอะไรกับใครแล้ว

คดีตัวเองนี่ยังไม่รู้เลยอะไรเนี่ยไม่ได้

เมื่อวานนี้หนักเกินละเริ่มหนัก คือคนคน อืม

ว่าพี่การสร้างเพจขึ้นมาด่าโจมตีนู่นนี่เองอะไรหรือเปล่ายืนยัน นะคนอย่างพี่อะรหัสเฟซบุ๊ก
ยังไม่รู้เลย เนี่ย ถ้าสมมติว่ามันเป็นอะไรไปพี่ก็ทำไม่เป็นโทรศัพท์ใช้ยังไม่เป็นเลยไอโฟนใช้ได้แต่โพสต์เป็น แล้วก็ไลน์เป็น แล้วก็โทรเข้าโทรออก แต่เราได้
คุณตรวจมาเลย
แล้วถ้ามันเป็นลูกเด็กการจะดูแลอย่างดี
แล้วก็ส่งเสียค่าเลี้ยงดู
แต่คงไม่ให้มาอยู่ในบ้านด้วยกันแล้วนะ

แต่ว่าส่งเสียค่าเลี้ยงดูปกติ แต่ ครับ เขาอยู่ที่

ดูหมิ่นมามาด่าเธอในเพจ ในโซเชียล การไม่ยอม
แต่ว่า ด่าการกันไม่ว่าด่าเอาลูกการมาพ่วงลอนดอนน่ะ แล้วก็เธออะ
ได้ยังไง โอ้ เนี่ยแล้ว ก็บอกบอกอะแล้วบอกมาเด็ก เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
นอแกก็บอกว่า รับคำท้าหนึ่งทุ่มสอนอสายไหมเอ็ดใน

ออกเลย มีกระแสมีตอบรับกลับมาไหมไม่มี

คือ ได้แต่ปั่นให้แฟนคลับมาด่าเส

ถ้าลูกจริงๆถามเถอะ

ต้องเอามันต้องรีบกดมีเดเอาเบอร์เอาใบมาฟาดหน้าเรา
ถูกไหมเราก็จะหงายอยู่ละ
แต่ตอนนี้ถ้าเป็นใช่พี่ลูกพิเศษจริงก็ดีเพราะมันน่ารักเด็กมันน่ารัก
เราก็จะส่งเสียเลี้ยงดูแต่เราคงไม่ให้เข้ามาอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเกิดแบบขนาดนี้แล้ว แต่ก่อนนะยอมรับให้มาอยู่ด้วยกันได้
แต่ตอนนี้ไม่ให้อยู่แต่จะส่งเสียเลี้ยงดูเหมือนเดิม
โอเคครับพี่ป้าสุดท้ายแล้วต้องเป็นยังไงมีโทษจำคุกอะไรแบบนี้บ้างไหม
คดีหมิ่นประมาทแล้วในคดีที่ถ้าเกิดน้องขึ้นไปฟังเนี่ยก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรศาลเขาเข้าใจแล้ว แต่เราไม่
จำก็เข้าไปจำไม่เป็นไรไม่นานหรอกอ่า แค่เนี้ย โอเค นะพี่การขอ หลักเป็นนักสืบพยานโจทก์

ศาลให้สืบจำเลยต่อเพื่อ
พอสืบเสร็จแล้วศาลก็นัดฟังคำพิพากษา
วันที่สิบห้ากรกฎาคม อืมทิศทางแนวโน้มใน

พี่ คือคือต้องเรียนลำดับอย่างนี้คือตอนแรกอะศาลเขาประสงค์อยากให้ทั้งสองฝ่ายคุยกัน ศาลก็เลยบอกว่าทางเรามีทางออกอะไร อืม

อืม เราก็เลยผมเสนอในนาม
เพราะทางคุณอีฟก็ออกมาปฏิเสธแล้วอย่างที่ทุกคนทราบ
ประเด็นที่สองคือ เราก็มองว่าเรากับคุณการไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขาเขาหลักๆอะเขาห่วงชื่อเสียง
แต่เรื่องสตางค์เนี่ยมันเป็นเรื่องทางทางที่ผมมองว่า ลูกความผมควรได้
สิงหาเป็นคดีที่ด่าอีกหนึ่งเหมือนกัน ด่าถึง อืม
คำว่าเหลืองเหมือนกันซึ่งเป็นการต่อเนื่องจาก
ยานวันที่สี่ห้าสิงหาคม ที่ศาลอาญานี้ใช่แล้วก็ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือที่ อืมที่ศาลอาญาที่นี่เหมือนกัน

ลื่อนไปนัดส่งพยานหลักฐานกันประมาณช่วงสิงหาคม ในส่วนการเรียกเงินเยียวยาที่

มองอย่างนี้เรามองว่าเรามองว่าทางคุณอีฟก็เป็นคนมีชื่อเสียงเนาะ

ปฏิเสธกับทนายเลยว่าแบบไม่ดีกว่าเพราะทางทางทางพ่อแม่เขาก็ไม่ยอม เขาอยากจะให้ดำเนินคดี แต่ว่าทางทางศาลเขาก็ขอว่าอยากให้
อย่างมันจบเพราะว่า ศาลก็เหมือน
คดีอันไหนที่มี แล้วแต่ดวงที่ศาลครับ
ว่าศาลจะมองมองว่าตัวจำเลยผิดไหม
จำเลยก็ก็ก็ยังไม่คงยังคงไม่รับสารภาพก็คือยังคงสู้คดีต่อ อันนี้ก็อันนี้เราก้าวล่วงศาลไม่ได้นะอันนี้มันอยู่ที่
ศาลก็จะมองว่าหนึ่งคือ จำเลยกระทำความผิดจริงไหมตามที่เราฟ้องสองคือ มี
รอไหมซึ่งอันนี้ต้องแล้วแต่ศาลในที่ของเรา เราก็ต้องบอกเจตนาเราตั้งแต่แรกที่เราฟ้องอะก็คือเราไม่ได้แบบมีเจตนาที่แบบจะฟ้องเพื่อจะเรียกเงินหรืออะไรอยู่แล้วอะค่ะก็คือเราแค่แบบเจตนาแรกคือเพื่อให้เขาหยุดฟ้องครั้งแรกเนี่ยให้หยุดเขาก็ไม่หยุดแล้วก็เหมือนก็คือการที่มาถึงขั้นเนี้ยถึงวันเนี้ยที่แบบว่าเขามาขอเจรจาหรือแบบจะให้จบอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดเขามาตั้งแต่แรก คือแบบเขามีความยอมรับผิดหรือมีความสำนึกผิดกับเราหรือแบบมาขอโทษมาอะไรเงี้ยถ้ามีวิธีการอย่างนั้น
ต้องไม่ต้องมาถึงขั้นนี้เลยแล้วก็จะแบบไม่ต้องมาจ่ายเงินสักบาทด้วยแต่คืออันเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่วันที่เขาด่าจนถึงณวันเนี้ยเรายังไม่เคยได้รับความรู้สึกตรงนั้นเลยเรายังไม่เคยได้เห็นว่าเขาแบบมีความสำนึกผิดหรือแบบรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำ ตอนนี้ก็ยังไม่ จนถึง ณตอนณตอนเนี้ยอืมก็ยังไม่ เคย จนจนถึงวันนี้ เออตอนนี้ก็ยังไม่ ได้นะครับตอนตอนนี้ยังไม่ได้คือที่ทำเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับ
น่าจะมาจากคำแนะนำของทนายนะแต่นี้ผมขอ
ผมขอไม่ลงรายละเอียดเพราะผมไม่ทราบเหมือนกัน แต่รายละเอียดคือทนายอะก่อนที่จะมาศาลอะ ได้ได้
ทนายก็มีโทรมาคุยกับทางผมว่าคดีนี้จะจบลงยังไงอะไรเงี้ยผม
บอกอดีตก็รอมาคุยที่ศาล เออเพราะว่าทางผมก็ต้องบอกเขาไปตามตรง
ว่าทางโค้ชเขาเขาอย่างที่บอกคือเขาเสียชื่อเสียงมาก
อืม อย่างที่ทุกคนทราบคือได้ความ
ฉะนั้นเราก็ดำเนินคดี แต่ว่าวันนี้
ศาลขอให้ให้เราเรา ใช่ค่ะก็คือแบบเราก็เอาเป็นว่าเรื่องคดีให้ก็คือเต็มที่อะเนาะเพราะทนายทนายเราก็ทำเต็มที่เหมือนกัน ค่ะ ค่ะ โอเคครับขอบคุณ